จะผ่านเหตุคนร้ายบุกโจมตีร้านอาหาร
แล้วก็จับตัวประกันที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง คนไปได้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับ
มาในวันนี้เกิดเหตุคนร้ายปาระเบิดโจมตี
และยิงปะทะกับตำรวจบังกลาเทศ
ใกล้กับสถานที่ประกอบพิธีวันสิ้นสุดเดือนรมดร
ที่มีประชาชนนับแสนคนเข้าร่วม
ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงทากาไปทางเหนือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
จุดที่เกิดเหตุโจมตีอยู่ใกล้กับสถานที่ประกอบพิธีขอพร
สิ้นสุดเดือนรมดรที่มีประชาชนกว่า สามแสนคนเข้าร่วม
ตำรวจเปิดเผยว่าคนร้ายอย่างน้อย ห้า คนได้ปาระเบิดขนาดเล็ก
ตีจุดตรวจและใช้อาวุธแหลมคมแทงตำรวจ

เหตุรุนแรงนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน
ในจำนวนนี้เป็นตำรวจสองนายและพลเรือนอีกหนึ่งคน
รวมถึงมีผู้บาดเจ็บอีก สิบสี่ คน
ขณะที่คนร้ายถูกตำรวจวิสามันสองคน
ส่วนอีกสามคนถูกจับกลุ่มนะครับ
โดยขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตี
แต่รัฐมนตรีกระทรวงข้อมูลข่าวสารบังกลาเทศระบุว่า
เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นการโจมตีลักษณะก่อการร้าย
ต่อการปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลาม
และระบุว่าผู้ก่อเหตุต้องการสร้างความไม่มั่นคงเพื่อล้มรัฐบาล
โดยเหตุโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์
หลังเกิดเหตุคนร้ายจับตัวประกันที่ร้านอาหารในกรุงทากา
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง คน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ โดยไอซิสได้ออกมาอ้างเป็นผู้ก่อเหตุ แต่ทางการบังกลาเทศยืนยันว่าไม่ใช่ ขณะที่เหตุโจมตีล่าสุดนี้ก็ทำให้ทางการบังกลาเทศต้องยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในกรุงธ

รองนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวเปิดเผยนะครับว่า
เมืองดาวาวถูกกลุ่มไอซิสขู่คุกคาม
ส่งผลให้ทางการต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
และเพิ่มการติดตามข่าวกรองอย่างเข้มข้น
ขณะเดียวกันขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก

ขณะที่โฆษกองบัญชาการกองทัพ
ประจำมินาเนาตะวันออกเปิดเผยว่า

จากกลุ่มติดอาวุธเนื่องจากอยู่ใกล้พื้นที่ที่มีความขัดแย้ง